สวัสดีครับ สวัสดีครับตรงนี้มีเราสองคนเหมือนเดิมนะครับ
คอยให้ข้อมูลเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือความมันนะครับ
ผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ ผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มพูนครับ
อะคู่แรกของการถ่ายทอดสดพี่ชายอยู่บนเวทีนี่พร้อมแล้วนะครับ
คู่นี้แหมว่ากันว่ามีการตอบหนักสองปอนด์ด้วยนะครับ
มุมน้ำเงินเขาบอกว่าสดเหลือเกินครับสามฟอร์มหลังไม่แพ้ใคร
วันนี้จะเป็นยังไงน่าสนใจนะครับก่อนอื่นไปชม วี ที อาร์ ฝ่ายแดงขุนศอกโลหิต ดาวสู้คนล่าสุดพุ่งศอกฟันไม่เลี้ยง เพชรเกรียงไกรต่อศิลาชัย พบกับฝ่ายน้ำเงิน
มทมิฬเมืองนครบุกตะลุยเดินหน้า พุ่งหมัดถล่มศอก เขาคือ มาเต็งสิงห์มาวิน

เพชรเกียงไกรต่อศิลาชัย ชื่อทารินอินทองอายุ สิบแปด ปี
เป็นชาวจังหวัดสุรินชกมาแล้ว ห้าสิบ ครั้ง ชนะ สี่สิบ ครั้ง แพ้ สิบ ครั้ง
ข้างหลังแพ้คะแนนชายน้อยวรวุฒิที่เวที
มวยศาลหลักเมือง พันท้ายนรสิงห์ ส่วนน้ำเงินนะครับ
มาเต็งสิงหมาวิน ชื่อสันติสุขละออลักษ์อายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชชกมาแล้วเจ็ดสิบครั้งชนะสี่สิบเก้าครั้ง
แพ้สิบเก้าเสมอสองครั้งฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนชายน้อยวรวุฒิ
ที่เวทีมวยสิงห์บุรีครับ แม่ฟอร์มข้างหลังนี่
เจอชายน้อยวรุษมาด้วยกันทั้งคู่นะครับ
มุมแดงเนี่ยแพ้มาน้ำเงินชนะมาที่สิงห์บุรีครับ
เพชรเกียงไกรต่อศิลาชัยแหมประเภทเตะขาต่อยหมัดเลยครับรายนี้
ก็มวยคู่นี้นี่อีสานเจอกับมวยใต้นะ
มวยอีสานนี่เป็นมวยทรหดเตะต่อยศอกรุนแรง
เคยมาโชว์ฟอร์มไปแล้วที่เวทีมวยไทยรัฐเนี่ยครับ
แล้วก็ล่าสุดที่มาที่นี่ก็แพ้คะแนนให้กับร้อยเชิงจ้อยนาทวี
ขณะที่มาเต็งนี่มากี่รอบแล้วล่ะ มาเต็งยังไม่
ไม่เคยมาเลยครับยัง ไม่เคย มาที่นี่ครับ อ่า มารอบแรกนะ
เดี๋ยวดูครับจะถูกฉลกกับสถานที่แห่งนี้หรือเปล่านะครับ
จากทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราชครับ
แล้วก็มีเฮียหนึ่งนะครับแล้วก็คุณป๊อปทุ่งสงศ์เนี่ยให้การสนับสนุนอยู่ครับ
ครับผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับร้อยเอกสมบูรณ์ประภาวงศ์ครับ

ดูน้ำเงินนะครับลอยกว่าเล็กน้อยครับ
มุมแดงก็มีพี่เม็ดพริกต่อศิลาชัยนะครับอดีตแชมป์ลุมพินีครับขึ้นมาถอดมงคลให้
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับมาเต็งครับ เดี๋ยวดูการ

ต้องลุ้นนะมวยคู่นี้ต้นกับปลาย
ต้นกับฝ่ายต้นฝ่ายแดงนี่มีอาวุธหมัดศอกรุนแรง

เออนั่นน่ะสิน่าสนใจตรงนี้แหละครับ

ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับอย่างที่เรียนไป
มุมแดงนี่ขาประจำเลยครับศึกยอดมวยไทยรัฐ

กางเกงสีน้ำเงินที่มุมนี่แม่ขนกองเชียร์มาเยอะเลย
มาเต็งสิงห์มาวินมวยในเครือข่ายของฮิปปี้สิงห์มณีนะครับ
กางเกงสีแดงเพชรเกรียงไกรต่อศิลาชัย
ยี่ห้อนี้ก็คือเม็ดพริกต่อศิลาชัย
หัวหน้าคณะทั้งสองทั้งสองค่ายนี่ถือว่าเป็นยอดมวยในศึกวันทรงชัยนะ
เห็นรูปร่างฝ่ายน้ำเงินไหมคุณอนุมัติ

ช่วงตัวช่วงขาต่างนี่
คู่นี้นี่จะเอาไอ้เจ้าชายน้อยเป็นที่ตั้ง

ทั้งคู่เคยต่อยกับชายน้อยมา

ชื่อเสียงการผ่านมวยอาจจะไปลองทางด้านฝ่ายแดง

แต่วันนี้ทีมงานเข้ามามั่นใจมากนะ

คุณรัชนนท์คชชาสุวรรณ

มากองกองโอ้โหเจอหมัดขวาเขาเลย

จระเข้เขียวนี่เตรียมควักกระเป๋าแล้ว

ความมั่นคงเนี่ยฝ่ายแดงดูจะได้เปรียบนะ

กางเกงสีแดงนี่เหนียวแน่นห้ายกอยู่แล้ว
นี่เป็นต้นเกมกับศึกยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณนะครับ
ต้องซื้อปลายๆเลยน้ำเงิน ดูครับ ต้นกับปลายว่าอย่างนั้นเถอะ ฝีมือจัดจ้านนะครับฝ่ายน้ำเงิน ทั้งเต็งทั้งวินเลยนะ
ว่าโดนแล้วเนี่ยยุบหรือเปล่าเท่านั้นแหละครับ โดนแล้วร้องหรือเปล่า ผู้ชี้ขาดบน
ดีครับร้อยเอกสมบูรณ์ประภาวงศ์ให้คะแนนมีอาวุธสุขมี ไม่มีการ ยศพันธ์แล้วก็อนันต์
ไม่ต้องดูเชิงเลยนะครับฝ่ายแดงนี่เปิดเกมเลย เกงสีแดงมวยต่อศิลาชัยมวยบู๊อยู่แล้ว ดุดันอยู่แล้วยี่ห้อ
ของต่อศิลาชัย มาเต็งตั้งรับวันนี้มีทีมงานฮิปปี้สิงห์มณีนะ
อืม มาเลยมากันแน่นเวทีเลยนะครับ อาทิตย์ที่แล้วก็มีคมพยัคฆ์สิงห์มณี
แวะมาแล้วครับสัปดาห์นี้ก็เป็นคิวของผู้พี่ฮิปปี้สิงห์มณีเกาะในแล้ว

เพชรเกรียงไกร มาวินถ้าวันนี้มีแข้งซ้ายมานี่เพชรเกรียงไกรเหนื่อยเหมือนกันนะ
ยิงใกล้มันก็ดีดขึ้นก้านคอได้ด้วยนะเนี่ย
เท่าที่ไปเช็คถามมาในการฟิตซ้อมเยี่ยมทั้งคู่นะครับ

ไปตัวเดียวพี่ปะไปตัวเดียว
ไปไหนฮิปปี้ไม่ใช่ไปก่อนนะ

น้ำเงินนี่เป็นมวยที่ต้องลุ้นยาวอยู่แล้วนะครับ
ต้นนี่กางเกงสีแดงเช็คบินได้ก่อน
อยู่ในทีมของฮิปปี้สิงห์มณีนะครับ
ฝ่ายน้ำเงินนี่มีคุณหนึ่ง
นี่รัชนนท์คชชาสุวรรณ
อดีตผู้จัดการทีมสงขลาเอฟซีนะ
วันนี้มาเลยมากันเยอะเลยนะครับ

ครับมวยคู่แรกนี่ผ่านมาแล้วครับยกแรกครับ

ฝ่ายแดงเพชรเกียงไกรฝ่ายเดินเข้าหาครับ
ไล่เตะขาเจาะยางต่อยหมัดสลับ
ฝ่ายน้ำเงินนี่มาเต็งคอยรอจังหวะนะครับ

ครับ ใช่ครับ ถ้าต้นต้นเอาไม่ลงนี่น่ากลัวนะ
เออ
วันนี้ครับมีโกลายยงยุทธเลอวิสิตนะครับ ครับ
อดีตโปรโมเตอร์เวทีราชดำเนินและนายสนามมวยเวทีฉลองภูเก็ตครับอ่า
ให้เกียรติมาดูและมาดูมวยพร้อมฮิปปี้สิงห์มณีครับ

ช่วงนี้ขอบคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับ

ไปบนเวทียกที่สองสถานการณ์นี่น่าจะเริ่มเข้มข้นแล้ว
วันนี้กองเชียร์มาเยอะด้วยกางเกงสีน้ำเงิน
ชกแล้วแม่จะสะใจกองเชียร์กลับบ้านหรือเปล่า
ทางมาไกลนี่หมัดฮุกซ้ายหน้า
หมัดสอยดาวสวยนะหมัดขวาขวาทั้งคู่นะครับ
นี่ครับ นี่ไงนี่ไง

มาวิน มาเต็มนะครับ

ตามตำราคนมวยนะว่ามันลงเอวแล้ว

ตัวสูงต้องจับบนโอ้ยศอกสั้นคืนสวยเลยดักศอก
ขวาเม็ดนี้เต็มเลยศอกขวานะ

มีพังงะไปเล็กน้อยเลยสะดุ้งเลยลูกนี้
เลยสะดุ้งเลยนะครับต้องระวังแล้วตอนนี้โอ้เจอหมัดขวา
จระเข้เขียวเตรียมแจกแล้ว
ปั้มแย่งสอดต่างฝ่ายต่างเกาะต่างฝ่ายต่างตี
คุณตีผมตีหน้าขา
โก่งแทงน่าจะทำได้ดีด้วยนี่แหละครับมาเต็ง
สูงยาวใหญ่กว่าต้องจับแบบนี้
ทีมงานฮิปปี้สั่งคำและยันแล้วแทงเลย

นี่เอาละครับเกมค่อยๆเริ่มสนุกขึ้นนะครับ

เพชรเกียงไกรนี่ดูลักษณะท่าทางทรงมวยเดินเข้าไปนี่เก่าน็อกเลยนะเนี่ย

เน้นหมัดเน้นแข้งแล้วครับนี่เจอซ้าย
จับล่างล็อกลากออกมา
แฟนที่ติดตามที่ตรงนี้คงจะจำกันได้นะ

ไม่น้ำเงินไม่เคยแฟน มวยอาจจะไม่ รู้จักน้ำเงินครั้งแรก

เดินแบบนี้ลำบากครับต้องบังหน่อยพอโดนขวาแบบนี้ยุบนะ อันตราย อ้าวสะสมมากๆ
ก็มีสิทธิ์เหี่ยวโดนแทงซ้าย

วังหมัดให้ดี มาเวลานี้

สีแดงเหนื่อยเลยถ้า ยุบก็ สบทีมงานมา

สิงห์มาวินมาเต็งฝ่ายน้ำเงิน

หน้าหงายไม่ได้จับล่างล็อกดิ้นไว้ก่อน ยังอีกไกลยังอีกยาวนะครับ
หนทางเข้าสู่เส้นชัยนี่เป็นเพียงปลายยกที่สองเท่านั้น
เบื้องต้นต้องระวังหมัดก่อนเลยนะครับมาเต็ง

ซ้ายตีนหน้าด้วยต้องระวังขึ้นก้านคอนะเพชรเกียงไกร

อง

สองยกนี่ภาพช้าของยกที่สอง
ฝ่ายแดงครับเพชรเกียงไกรนี่ขยับเข้าหา

รอจังหวะสับศอกครับ

ซ้ายเข้าลำตัวโอ้โหงามเลย

ในอดีตที่ไม่มีใครรู้จักไม่มีใครไม่รู้จักฮิปปี้สิงห์มณีนะ

จังหวะ ฝีมือว่าจะ ฝีมือ เหมือนลูกพี่หรือเปล่าต้องดูครับ จะเก่งเหมือนลูกพี่ หรือเปล่าอ่าอ้าว

การน่าจะเข้มข้นขึ้นตามจำนวนยกแล้ว

วันนี้เอาของหนักมาจากโคราชเลยนะ

วันลุ้นกันต่อครับเกม

ขยับเปิดเกมเหมือนเดิมครับเพชรเกียงไกร
พี่ป่าสังเกตนะกางเกงสีแดงเพชรเกียงไกรนี่เดินติดตัวเร็วขึ้นเลยนะ

เล่นเอาของหนักเลยวันนี้เสียเปรียบช่วงนิด
มีทั้งแข้งมีทั้งหมัดสลับไปเรื่อยครับต่อยท้องต่อยหน้า

ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับอาวุธที่ออกของทั้งคู่
ขยับนี่แข้งขวาเตะเป็นใบเบิกทาง
นี่จะเอาก้านคอเลยนะ แต่วันนี้เจ้าเพชรเกรียงไกรก็มาเน้นที่แข้งซ้ายนะ อืม
ถ้าวันนี้มวยคู่นี้ถ้ามีตีนหน้ามาได้เปรียบเลย

ถ้าตีแบบนี้ไม่เปิดโอกาสให้เพชรเกียงไกรออกอาวุธด้วย
ต้องลุ้นกันที่ใครยุบเท่านั้นแหละครับใครยุบ
ยุบย่นย่อเหี่ยวนิดเดียวก็เข้าเพชรทันที
ยุบก็แพ้แล้วครับ เรื่องของพละกำลังนี่เป็นใหญ่ละ แพ้เลย

มันไม่แพ้มันไม่ได้ชูมือมากกว่ามา
ดันเปิดเกมตลอดนะครับเพชรเกียงไกร
เข่าซ้ายตีความแข็งแกร่งแข็งแรงครับเริ่ม

มันจะสนุกต่อเมื่อน้ำเงินสู้ในด้วยไงพี่ป๊า
แม่แต่ว่าอาวุธของฝ่ายน้ำเงินออกแต่ละที

ถีบยันเอาไปก่อนติดเบรกไปทีนึง
ขยับเข้าหาเร็วขึ้นแล้วเพชรเกียงไกรมีตีนซ้าย
เกาะในแม่เกาะในแล้วจะตีนี่ตีไม่ได้ครับ
เจอมาเต็งเด้งตีสู้ในไง
โดดดูเด้งตีของมาเต็งมาเต็ง
ขยันตีด้วย ยังเยอะ

ครึ่งทางครับยังอีกยาวลุ้นกันต่อ
เข้าขวาตีไปตลอดนะครับมาเต็ง
อาจจะว่าไอ้เจ้าเพชรเกียงไกรก็ดื้อไม่เลิกนะ
อืม โอ้โหแทงแหลมสวยครับลูกนี้
เพชรเกียงไกรบิดเหลี่ยมหักแย่

กับยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัย
โอ้โหช่วงกลางยกสามนี่ยังไม่เห็นตัวเลยนะนี่จิ้มหมัดเข้ามาก่อน
มีศอกงัดเข้ามาอีกอย่าหยุดนะครับ
ถ้าหยุดลำบากเลยครับมาเต็งวางแข้งซ้าย
สวยงามล็อกจะยุบหรือเปล่าโดนตัดลำตัวแล้วตอนนี้

วันวัด กัน ว่ายุบ หรือเปล่านะครับยุบหรือไม่มามาเต็งโก่งแล้วแทงเข้าไป

ใครตีได้ดีเอาไปครับชัยชนะ
ลุ้นกันไม่เลิกแล้วครับคุณผู้ชม

ซ้ายติดบังเหมือนกันสับสอกสั้น

อันตรายลูกศอกนี่นะ ถอนเวลา

ดูการผ่านมวยเสียดสีตลอดนะครับ

ซ้าย ค้ำยันแทงด้วยขวา

ไม่หยุดเพชรเกียงไกรนี่ดื้อยามากเลยที่สำคัญที่สุดต้องดูนะครับ
กางเกงสีน้ำเงินซื้อใจอย่างเดียวเลยหมดไหมเหี่ยวไหมยุบไหมย่นไหม
อย่างเดียวเลยต้องขวางหน้าดันแทงเอาให้อยู่หมดยกที่สามโอ้เข้มข้นครับ
ภาพช้าของมวยคู่แรกยกที่สามที่ผ่านมา
ฝ่ายแดงนี่เพชรเกียงไกรเป็นฝ่ายขยับเข้าหา
โอ้โหถูกไอ้มาเต็งนี่รัดคอปั้มตีเข่าในครับ
มวยคู่แรกนี่มันหยดเลยครับ ครับ ครับแลกกันทุกลูกอะหมัดเท้าเข่าศอก
ตามสโลแกนของศึกยอดมวยไทยรัฐ ครับผม
อ้าวที่น้ำเงินนี่พี่ฮิปปี้ไปประจำการแล้วนะครับ
คอยแก้เกมแก้ทางมวยเต็มที่เลยครับ

อ่าเขาต้องทรงนี้เลยพี่ป่าต้องติดตัวต่อยลำตัวตัดลำตัวไปเรื่อย

เกม ปะทะเสียดสีตลอดนะครับ รู้เกม เขาอยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่ข้างนอกโดนตีนยาวๆไง

แม่มวยตัวใหญ่ไปเลื้อยลงล่างนี่จับไม่สวย
ยิ่งโดนยิ่งเดินครับเพชรเกียงไกร
ดื้อยาอยู่แล้วเพชรเกียงไกรต่อศิลาชัย
นี้มีอันตรายลูกศอกนะแข้งขวายังเตะอยู่
แข้งขวาเตะ มันถึงตัวแล้วปั้มตีเลย

ฮิปปี้เองก็ยังไม่ชอบนะมวยแบบนี้

เป็นมวยที่ไม่ชอบแบบ นี้ มัน ติด โอ้ ยุบ
น้องโดนเข้าไปนี่แหยงเลย
จังหวะประสานแข้งเนี่ยน้องมวยจะรู้เลยกระโบกกระดูกนี่มันเบอร์เดียวกันหรือเปล่า
พี่ป่า โดนแล้วมาสถานเนี่ย ใช่มันเห็นแล้วมันนิ่มไง นวดไปเรื่อยเลย ในช่วงยก มันปลายยกสามจะมองเห็น
ถ้าภาษาจีนเขาว่ายังไงรู้ไหม บอยไม่ค่อยดี

นี่แหละต่อยถูกวิธีโดนแล้วมีอาการ
แล้วต่อศิลาชัยนี่ชกทรงนี้ทุกตัว

ฮิปปี้สั่งเดินบวกศอกแล้ว ฮิปปี้สั่งแล้ว

เออมันพลิกไปพลิกมาตลอดนะ
เปี้ยงเข้าไปเจอศอกแล้วลูกซัมบะกงเข้าไปแล้วก็เป็นเรื่องได้เหมือนกันนะ

น่ะนี่ผ่านไปอีกหนึ่งนาทีในปลายยกสี่นะครับใกล้จบ
นี่น้ำเงินได้ได้ได้เปรียบน้ำหนักสองปอนด์ด้วยนะ
ยุบเหี่ยวเลยนะครับโดนไปโดนมาแล้วไม่เจอตำรานี้ไม่เคยเจอ
สารภาพเลย โอ้ยอมเลยสองเม็ดนี้พี่ป่าเอาถึงน็อกเลยนะ
ถึงอ้วกแตกกลางเวทีเลยนะลูกนี้เนี่ยมาแล้วนี่ไง
ทิ้งตัวป่ะเนี่ย ทิ้งตัว เลยสารภาพเลย
ทิ้งตัวเลยจราเข้เขียว

สะสมมาเยอะเลย มันเก็บไปเรื่อย
พี่ปะ นวดไปเรื่อยเก็บไปเรื่อย
นี่เขาถึงบอกกระดูกการผ่านมวยนี่ถือว่าสำคัญ

เจาะท้อง ท้องแข็งแล้วอะดิตอนนี้ไง
นี่ไงท้องแข็งแล้ว
นิ่งไหมนิ่งนิ่งเลย
ถ้าแหลมมาอีกทีเดียวอะพี่ป๊า
นี่ไงลูกนี้แหละนี่ไง

ถ้าลูกแหลมมาแบบนี้ต้องยอมเลย

ทางเพชรเกลียงไกรต่อศิลาชัย

ของเขาหนักจริงอะไรจริงต้องเจอแบบนี้เลยครับ
กางเกงสีแดงเพชรเกรียงไกรต่อศิลาชัย
สยบดาวรุ่งอย่างมาเต็ง

ครับหมัดเท้าเข่าศอกนี่ครบเลย

ที่สามนะครับเริ่มป้อแป้ป้อแป้ไปเรื่อยนะครับ
ถ้ามีภาพช้าเดี๋ยวดูเลยวินาทีน็อกและสุดท้ายแล้วสมบูรณ์
ประภาวงศ์ผู้ชี้ขาดบนเวทีก็เลยจับไปนะครับ ต้นๆนี้ทำท่าจะดีเหมือนกันครับ
ยกที่สองพอยกที่สามนี่กลางยกทำท่าจะป้อแป้ป้อแป้หมดไปเฉย
วินาทีจุดจบมาครับถ้าโกงแทงก็เรียบร้อยแล้วครับ แบบเนี้ย
แม่มันทะลุหลังทุกลูกแล้วสุดท้ายแล้วไม่ไหวจริงๆ
ก็ต้องจับแพ้ไปในยกที่สี่เพชรเกรียงไกรต่อศิลาชัย
อย่างที่พี่ป่าบอกเลยนะครับการผ่านมวยชั่วโมงบิน
กระดูกนี่แม่โดนสะสมสะสมเข้าไปแล้วยุบ